ใครยังไม่รู้จักเธอคนนี้ต้องรู้จักได้แล้วนะฮะ
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอไปนะว่า
คนคนนี้เดินทางมาจากบ้านเกิดภาคใต้
โดยขึ้นรถไฟมาลงหัวลำโพงแล้วหัวลำโพงแตก

คนดูถามเอ๊ะเป็นใครเอ๊ะยังไงคนนี้คือใครเหรอ
แต่คนที่รู้จักเธออยู่แล้วบอกโอ้โหแม่มาแล้ว
มาแล้วแม่มากรุงเทพ ใช่พระมหาเทวีเจ้าหรือแม่หญิงลีนะครับ ใช่พระมหาเทวีเจ้า
เป็นคนโด่งดังแล้วเธอเองก็บอกว่าไม่
คิดเลยว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้
คิดเลยว่าจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
เป็นปรากฏการณ์หัวลำโพงแตกปรากฏการณ์ห้างแตก
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเธอเป็นคนผลิตคอนเทนต์แนวตลก
คนไปติดตามนี่เป็นแสนดิฉันว่าจะทะลุล้านเร็วนี้นั่นแหละค่ะ
นะฮะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
ต้องมี แห่งเมืองทิพย์นะ แห่งเมืองอื่นไม่ได้นะต้องเป็นเมืองทิพย์อย่างเดียวเลย ใช่ ถูกต้อง
หรือว่าแม่หญิงลีเจ้าของเพจวีนยอดคนติดตามกว่าหกแสนคน
แล้วก็มียอดวิวจากคลิปไวรัลคลิปละกว่าล้านวิว
แล้วก็เดินทางมากรุงเทพจนหัวลำโพงแตกนี่เป็นคลิปที่หัวลำโพง
แล้วก็เดินทางไปพารากรโอ้โหห้างแทบแตกมีคนไปต้อนรับเธอเยอะ
เธอมีภารกิจในการมาถ่ายหนัง นะที่กรุงเทพนะครับ และเธอมากรุงเทพเป็นครั้งที่สองเนาะ ใช่ค่ะ
บอกว่าโอ้โหเข้าห้างยังไม่เป็นเลยเดินบันไดเลื่อนยังไม่เป็นเลย
มาพร้อมกับเพื่อนสนิทก็คือแม่นางทิพย์
หรือถ้าภาษาที่แม่หญิงลีเรียกก็คืออีทิพย์ นะครับ
ล่าสุดคุณกระแสฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของนี่พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เกิดขึ้นเพราะคุณ
นี่ครับเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย
นี่ฮะ คุณอาเลนเจมส์มัคคินัน ได้โพสต์ทวิตเตอร์ไว้แบบนี้
เพื่อเป็นการเชิญชวนเยาวชนและวัยรุ่นคนไทยให้ไปเยี่ยมเยือนประเทศออสเตรเลีย
หรือว่าไปเที่ยวนี่แหละฮะผ่านจินตนาการกับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
แล้วก็เป็นภาพของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในสถานที่ต่างของออสเตรเลียเขา
เขาบอกว่าเป็นการไปเที่ยวแบบทิพย์ด้วยทิพย์ในที่นี้หมายถึงอยู่ในจินตนาการ
คือไม่ได้มีอยู่จริงนะคือไม่ได้ไปจริง
เมืองทิพย์คือเมืองแห่งจินตนาการเหมือนอิ่มทิพย์อะไรเหมือนกายทิพย์อะไรอย่างนี้
มีทิพย์ สามีทิพย์คือไม่มีสามีแต่ก็อยากมีสามีเป็นสามีทิพย์เนี่ยนะฮะ
บอกว่าในโอกาสที่แฮชแท็กพระมหาเทวีเจ้า
โหนกระแสเยือนหัวเมืองกรุงเทพและมีกระแสตอบรับที่ดียิ่ง
ดังนั้นขอเชิญเยาวชนทุกคนตามพระมหาเทวีเจ้า
เหลี่ยงไปเที่ยวแฮชแท็กออสเตรเลียแบบทิพย์
ในช่วงที่การเดินทางไปหัวเมืองออสเตรเลีย
ยังทำไม่ได้ด้วยการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า
ขอบคุณ แอทวีนออฟฟิเชียลหนึ่งนะครับ

โอ้โหคุณขึ้นไปเหยียบหินแบบนี้เลยนะฮะ
โดยได้มีการตัดต่อภาพของแม่หญิงลี

ไปยืนอยู่ตามสารที่ต่างของออสเตรเลียหลายแห่ง

ตอนแรกที่ผมเห็นนะผมก็เอ๊ะท่านทูตเอาจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นภาพตัดต่อเล่นของใครบางคน

ปรากฏว่าอันนี้คือท่านทูตเนี่ย
คือท่านก็ออกมาโพสต์แล้วบอกว่า
ท่านก็ตัดต่อแล้วก็อยากให้มีการไปเที่ยวที่ออสเตรเลียคุณ ค่ะ
ทีนี้ทางแม่หญิงลีว่าไงฮะ
ก็มีการแชร์ทวิตของสถานทูตออสเตรเลียค่ะ

เอารูปพี่หญิงลีที่เคยโพสต์เนี่ยไปตัดต่อเล่นกันล่าสุด
แนะนำให้ไปสถานที่ท่องเที่ยวออสเตรเลียชวนเที่ยวทิพย์แล้วหนึ่ง
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วน้องขอบคุณค่ะ
เนี่ยก็ขอให้หัวเมืองออสซี่จงปังปุริเยปังปุริเยสืบไปค่ะ
คำนี้นะปังปุริเยนะฮะ
โดยพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะฮะแล้วก็ช่างแต่งหน้าคนสนิท
ก็คือคุณทิพย์หรือว่าคุณลินดาเนี่ยคุณคือเดินทางมากรุงเทพนะครับ
นี่คุณแจ๊กกะรีนไปหาเธอทั้งสอง นี่แต่งตัวสวยนะคุณ ค่ะ
ผมยาวแล้วนะฮะเนี่ยครับก็ทั้งสองเนี่ยเปิดใจกับไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
ก็ขอบคุณกระแสต่างมากมายนะคุณตั้งแต่ได้มาเยือนกรุงเทพ
ขอบคุณทุกการต้อนรับทุกคำขอบคุณทุกเรื่องราว
ที่ทำให้มหาเทวีเจ้าปราบปลื้มใจนะฮะรวมไปถึงเรื่องที่ประเทศออสเตรเลีย
ยกให้เป็นทูตทิพย์เผยว่าหากมีโอกาสจะไปเยือนประเทศออสเตรเลีย
แน่ไม่ได้ไปเยือนแบบทิพย์แล้วนะไปเยือนจริงนะฮะ
อย่างไรก็ตามมหาเทวีเจ้าอยากให้แฟนคลับเนี่ย
เบาเรื่องการใช้คำเรียกคุณ
รวมถึงการใช้คำสร้อยคำราชาศัพท์ต่างๆคุณ น้องนะ มันก็จะมีคำไหว้สาอะไรพวกนี้ หรือคำที่แบบว่า

เสนอแต่ข่าวดีๆ number one ปังปุริเย่สืบไปด้วยฟังเสียงหน่อยฮะ ก็คือ ก็ปลาบปลื้มปิติใจนะคะ เพราะว่าตัวเราไม่เคยคิดเคยฝันเกี่ยวกับเรื่องแบบ

พระมหาเทวีเจ้าก็ชอบให้พระมหาเทวีเจ้าเนี่ยดึงหัวให้ดึงผมให้อึ๊กเงี้ยแล้วก็อวยพรเลยนะ
นี่นอกจากพี่แจ๊กกะรีนไปทำข่าวนะคนที่เขาชอบพระมหาเทวีเจ้าอีกคนนึง
นี่ค่ะก็เป็นขวัญใจของใครหลายคนนะคะ